อันนี้เรื่องหมูหมูที่ไม่ค่อยหมู

เรื่องใหญ่สิเมื่อวานนี้ช่วงเช้าๆเนี่ยนะคะนายสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
จุดแรกเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สองคูหาสี่ชั้นคุณผู้ชมนี่เจ้าหน้าที่เข้าไปแล้ว
คือข้างหน้าเนี่ยเขาเขียนเป็นป้ายร้านจำหน่ายเนื้อวัวเนื้อสัตว์แล้วก็เครื่องในต่างๆเนี่ย
พวกเนื้อแช่แข็งนะคะ
ส่วนด้านล่างเปิดเป็นร้านขายพวกเบียร์ขายวายขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ด้านหลังอาคารเจอเป็นจุดที่ใช้สไลด์เนื้อสัตว์แช่แข็ง
แล้วก็มีการติดตั้งตู้แช่แข็งในอาคารด้วย
อีกจุดหนึ่งก็อยู่ไม่ไกลห่างกันสักร้อยเมตรได้เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงค่ะ
เป็นอาคารพาณิชย์ หนึ่งคูหาสี่ชั้นแล้วก็มีตู้แช่แข็งเนื้อสัตว์
ข้างในเนี่ยก็เหมือนกับจุดแรกเลยเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเอาไว้
ถามว่าทำไมทำไมถึงไปตรวจค้น
เขาขยายผลมาจากการจับกลุ่มนำเข้าเนื้อหมูผิดกฎหมาย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้

แล้วก็มีการจับกลุ่มบริษัทนำเข้าหมูรายใหญ่ห้าบริษัท
มีผู้ต้องหาหกรายอันนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ
ทีนี้พอจับกลุ่มมีผู้ต้องหาใช่ไหม
นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเจ้าหน้าที่เขาถึงมาบุกตรวจค้น
ส่วนใหญ่เนี่ยการนำเข้าเนื้อหมูเถื่อนเนี่ยก็จะมาจาก ประเทศที่เขาเจอโรคระบาด

อันนี้มันอันตรายมากนะคุณผู้ชมแล้วก็มันเป็นเรื่องใหญ่ด้วย
เป็นว่าอะไรพอมาถึงไทยเนื้อหมูนั้นมันไม่ได้คุณภาพแล้วอะ
แล้วมามีการสำแดงเท็จอีกอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วนะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอีกกรณีหนึ่งก็คือจะเป็นชิ้นส่วนหมู
ที่เมืองนอกเขาไม่นิยมกินกันอย่างสามชั้น
สามชั้นเมืองนอกเขาไม่นิยมกินหรือว่าเครื่องในบางส่วน
ใช่เครื่องในนี่ไม่ว่าเนื้อหรือหมูนะ
บางประเทศเขา ทิ้งหมดเลย ไม่เอา ใช่
เพราะฉะนั้นเอาจะทิ้งทำไมส่งมาที่บ้านเราสิ
ทีนี้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าบริษัทนี้นะ
ถือว่าเป็นรายใหญ่เลยเอกสารต่างๆที่มีการตรวจยึดได้
นี่ตอนที่เขาเปิดลังกระดาษดูแล้วยึดเอกสารเนี่ยนะ
พบว่าบริษัทนี้เกี่ยวข้องกับเนื้อหมู ยี่สิบเอ็ด ตู้
จาก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้ที่แหลมฉบังอะค่ะ ฟังอธิบดีค่ะ
แล้วหลังจากนี้ก็จะมีกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องอีก
ในขั้นตอนการนำเข้าเนี่ยก็จะมีทางฝ่ายเจ้าที่รัฐเนี่ย
เอื้อประโยชน์บางส่วนนะครับ เกี่ยวข้องในกลุ่มนี้ด้วย
ก็ดำเนินการอย่างอย่างอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาครับ
ไล่ข้อมูลดูหน่อยดีไหมคะคุณผู้ชม
ย้อนไปตั้งแต่ปี หกสี่ หกห้า หกหก เนี่ยนะ คุณผู้ชมรู้ไหม
มีการเอาเนื้อหมูที่เป็นหมูเถื่อนลักลอบเข้ามาเนี่ย

โอ้โห คิดเป็นเงินนะคิดเป็นเงินดูสิ
ล้านบาทแล้วถ้าเกิดเนื้อหมูเนี้ย
มันเข้าสู่ท้องตลาดคือคูณสองเลยนะ
มูลค่ามันจะไปถึงแบบหนึ่งหมื่นสองพันล้านบาทเลย
ใช่แล้วมัน กลายเป็นว่าอะไรเออ
นี่ไงความเสียหายต่อรัฐเมื่อกี้เนี่ย หนึ่งพัน กว่าล้านอะ
จริงรัฐสูญเสียภาษีจากตรงนี้ไป หนึ่งพัน กว่าล้าน
แล้วทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเองเดือดร้อน

ถึงบอกไงว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็ก
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อหมูที่มาจากประเทศที่แบบหมูมีโรค
พอมาอยู่ที่บ้านเรามันก็เสี่ยงไง
เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดต่างด้วยค่ะ
หน่วยงานราชการใดหรือเปล่าด้วยนะครับ